หนึ่งเรื่องเนี่ยที่โอ้โหยังพูดกันไม่จบเลยก็คือกรณีที่คุณครูกับครูพี่เลี้ยง
โรงเรียนชื่อดังก็คือโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยนะ

คือตอนนี้เป็นประเด็นของวงการบันเทิงด้วยเพราะว่า
คนในวงการบันเทิงก็เป็นพ่อเป็นแม่กันเยอะแล้วเขาก็ออกมาวิจารณ์นะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรคุณแม่สุดแซ่บแห่งรายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเรา
แม่แพทย์นับประพาคือเธอมีลูกเล็กใช่ไหมน้องเรสซิ่งอะ
เรสซิ่งอยู่ในวัยเดียวใกล้กับน้องนักเรียนที่โดนทำร้ายเลย
แม่แพทย์ก็เลยบอกว่าโอ้โหตามข่าวเรื่องนี้เมื่อไหร่นะจิตตกตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าเธอยังมีหลานของเธออีกสองคน
หลานสองคนก็ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนในเครือสารศาสตร์เหมือนกัน
พอเธอยิ่งได้ฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารของโรงเรียนนะ
แม่บอกอุ๊ยอารมณ์ขึ้น
แต่ก็เชื่อว่าเหตุการณ์ทำร้ายเด็กเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกโรงเรียนในเครือหรอกค่ะ
เพราะว่าแพทย์เองก็ไปถามหลานมาแล้ว
แล้วหลานก็ยืนยันว่าไม่เคยถูกครูหรือว่าพี่เลี้ยงทำร้ายแบบนี้จ้า
มันเห็นแล้วมันขึ้นอันนี้แพทย์ก็ต้องพูดจริงก็คือหลายคน
แต่คือแพทย์ต้องบอกว่าที่ขึ้นด้วยส่วนเนื้อคือแพทย์ทางบ้านแพทย์ดีกว่าค่ะ

ทั้งบ้านจนตอนนี้หลานแพทย์อีกสองคนก็อยู่สารศาสตร์

พูดตรงก็คือถามลูกทุกวันว่าหนูโดนตีไหม
ถ้าครูไม่ตีครูกระชากหนูหรือเปล่า
หรือว่ามันทำอะไรให้หนูรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายใจไหม
กลายเป็นว่าพ่อแม่ผู้ครองหลอนหมดเลย
มันทำให้ผู้ใหญ่คนดูแลผู้บริหารรวมถึงผู้ปกครอง

ก็ต้องมานั่งคุยกับลูกแล้วสนใจลูกมากขึ้น

มันไม่น่าจะเป็นทุกโรงเรียน
แล้วมีทางแก้ไขมันไม่น่าที่จะเป็นทุกโรงเรียนหรอก
เพราะว่าแพทย์ก็จบมาด้วยประสิทธิภาพที่ดีมาก
อย่างที่พี่แพทย์บอกนะคะว่ามันไม่น่าจะเป็นทั้งโรงเรียนหรือทุกโรงเรียนหรอกเพราะว่าตัวบุคลากรที่จบมาจากโรงเรียนนี้ที่เขาประสบความสำเร็จอะ
มันก็มี อันนี้ก็เป็นอีก่ หนึ่งเหตุการณ์ตัวอย่างแล้วกันว่าอ่ามัน เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหาทางแก้ไขต่อไป อืม ค่ะ ใช่ ใช อืม อ๋อนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ก็ต้องดูแลไป ถึงบุตรหลานของท่านด้วยนะ คะ

พ่อแม่ก็เลยต้องหันมาดูแลใส่ใจลูกมากขึ้นด้วย